ก็ต่อเนื่องจากที่คุยกับข่าวใส่ไข่เมื่อสักครู่เลย
ใช่ค่ะขอบคุณทางรายการข่าวใส่ไข่ด้วยนะคะ

โอ้โหต้องยอมรับว่าผู้คนให้ความสนใจจริง
ใช่ค่ะโดยเฉพาะกระแสในโลกโซเชียลเยอะมากจริง

ตำรวจเองยังบอกเลยว่าการทำคดีต้องตอบทุกคำถามในสังคม
โดยเฉพาะประเด็นที่แชร์กันในโลกโซเชียลให้ได้จะได้สิ้นสงสัย
ในแง่ของการสืบสวนสอบสวนนะฮะ ใช่ค่ะ
คือท่านผู้ชมครับต้องยอมรับว่านี่วันที่หกแล้วนะ
วันที่หกหลังจากเกิดเหตุที่คุณแตงโมนิดาเนี่ยตกเรือไปเมื่อยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
คือพระรหัสสบดีสัปดาห์ที่แล้ว
ทุกคนยังเฝ้ารออยู่ว่าเอ๊ะตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณตังโม
ถึงขั้นไปแบบวางแผนฆาตกรรมกันเนี่ยอาจจะไม่ใช่
แต่ถ้าเป็นอุบัติเหตุเนี่ยอุบัติเหตุแบบไหน
แล้วพลัดตกยังไงมีใครพลาดพลั้งแบบไหน
แล้วตอนช่วยเนี่ยมันยังไงกันแน่
ด้วยความที่เพื่อนที่อยู่บนเรือออกมาให้ข้อมูลช้า

แต่ละท่านอาจจะมีบางประเด็นที่พูดแล้วมันฟังแล้ว
เอ๊ะมันยังไงมันใช่เหรอหรือมันยังไง

เดี๋ยวค่อยไล่ไปนะฮะแต่ดูภาพล่าสุดตรงนี้ก่อน
วันนี้มีข่าวตำรวจก็บอกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว

เอาไปจำลองเหตุการณ์นะ
แล้วทีแรกมีข่าวว่าจะให้ทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือเนี่ย

ใบพัดเนี่ยพบตรบอกให้ถอดไปก่อน

จะดูว่าดีเอนองดีเอนเอไปโดนคุณตังโม
มีเรื่องมีเลือดมีตัวอย่างอะไรอยู่บ้างหรือเปล่า เพราะตรงนี้สำคัญหลายคนสงสัยบาดแผลที่ขาของคุณแตงโมว่าโดนใบ
ประกอบเสร็จกำลังจะเอาลง

ต่อใบพัดผิดข้าง

เลยต้องถอดและประกอบใหม่
อดแล้วประกอบใหม่เสร็จปุ๊บ
เอาลงน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา
ยังไม่ทันออกไปได้เท่าไหร่ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าติดเครื่องปุ๊บ
ใบพัดทำงานใบพัดหลุดฮะ หลุดจมลงไปเลยอะ
จมลงไปเลยฮะ จมลงไปเลยครับ ไปเลยค่ะ ค่ะ
โอ้โหนี่ดีนะไปตรวจมาเรียบร้อยแล้ว
แล้วน้ำลึกตั้งกี่สิบเมตรนะคะสิบกว่าเมตรกับยี่สิบเมตร
นี่ฮะหลุดไปแล้ว ถ้ายังไม่ได้ตรวจพิสูจน์นี่ก็ยุ่งเหมือนกัน
ค่ะ ถามว่าทำยังไงต่อตอนนี้เจ้าหน้าที่ไปนำใบพัดอันใหม่
ก็คือใบพัดที่เป็นรุ่นเดียวกันที่ใช้ได้ฮะ
เอามาต่อเรียบร้อยเดี๋ยวกำลังจะลงจำลองเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
แต่เท่าที่ทราบรู้สึกว่าจะไม่ได้เอาทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือเนี่ย
มาจำลองเหตุการณ์วันนี้แล้ว วันนี้น่าจะเป็นลักษณะ
เอาเรือมาล่องเพื่อดูเรื่องของพิกัดความเร็วหรือว่าการวนการไปในจุดต่างมากกว่า
นั่นคือภาพสดเลยนะคะ ภาพสดที่ผู้สื่อข่าวของเราเกาะติดกัน ครับ
ปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อยู่นะคะก็เป็นลักษณะของการนำเรือไปล่อง
ในแม่น้ำเจ้าพระยาให้ดูภาพเต็มๆภาพสดตอนนี้เลยนะคะ ครับ
คุณปอคุณจ๊อป ที่มาจำลองเหตุการณ์เนี่ย ใช่ค่ะ
เป็นเรือชนิดเดียวกันแต่คนละลำ
แล้วก็ทยอยมาจำลองเหตุการณ์ทีละคนนะคะ

วันที่เดินทางกันไปแล้วมีคุณแตงโมด้วย

แต่ถ้าไม่มาเจ้าหน้าที่ก็จะบันทึกลงไป

เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีค่ะว่า
เขาไม่ประสงค์ที่จะมาจำลองเหตุการณ์
อืม นี่คือล่าสุดณขณะนี้นะครับ
คดีที่เกิดขึ้นกับการเสียชีวิต
หลังจากตกเรือของคุณตังโมนิดานะฮะ

เดี๋ยวพาคุณผู้ชมย้อนไปดูบรรยากาศเมื่อตอนเช้าก่อนนะคะ
เพราะว่าพี่ชายของคุณแตงโม

ซึ่งเป็นจุดที่พบร่างของคุณแตงโม

นั่นก็คือท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณค่ะ

พี่ชายบอกว่าแม้ว่าคุณแตงโมจะนับถือศาสนาคริสต์
แต่พี่ชายนับถือศาสนาพุทธ
ก็เลยขอทำพิธีเพื่อความสบายใจของครอบครัวนะคะ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะดอกไม้ไปวางเอาไว้เต็มเลย

อันนี้ก็ คือพี่ ชายพี่ น้อง แตงโมนะครั ส่วนนี้ คือ เครื่องเส้น ไหว้นะคะ
ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณตามความเชื่อ
มีเครื่องเส้นไหว้จุดทูบไหว้
คุณไทยเอกพันธ์และกู้ภัยก็ลงเรือ
ทำพิธีที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยค่ะ
คือไปที่จุดที่พบร่างคุณแตงโมเลย

ทำพิธีเผากระดาษทองถวายสังขทานและกรวดน้ำ

ขอให้น้องสาวไปสู่สุขติไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว

อย่างที่บอกเผากระดาษทองแล้วก็ใส่พานเอาไว้ค่ะ
พี่ชายบอกว่าถ้าเลือกได้ไม่อยากให้น้องจากไป
แต่พอได้เห็นภาพดอกไม้ที่แฟนคลับมาวางเอาไว้ริมท่าน้ำเพื่อไว้อาลัย
ตื้นตันนะคะความรักจากคนที่เขารักคุณแตงโมจริง
ขอขอบคุณทุกคนด้วยที่รักน้องสาวของผม
นี่คือผมจะมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณน้องอะนะครับ
ถึงน้องจะเป็นคริสต์นะครับ แต่ว่าผมเป็นพุทธ
ผมก็มีความเชื่อของผมนะครับ
ผมในเมื่อเราเจอร่างแล้วเราก็ต้องเชิญดวงวิญญาณน้องกลับด้วย
อันนี้ผมผมผมเห็นแล้วผมตื้นตันมาก
นี่คือเป็นดอกไม้ที่คนที่ ร่วมแสดงความไว้อาลัยกับน้องโมนะครับ

นำดอกไม้มาวางไว้ที่ท่านะครับอันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
ทำให้รู้ว่า น้องผมเนี่ยมีคนรักมากนะครับ

ผมดีใจแทนน้องสาวด้วย

เป็นดารานักแสดงชื่อดังที่แฟนเนี่ยก็ชื่นชอบชื่นชมในผลงานนะครับ

คุณผู้ชมครับที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ก็เป็นบรรยากาศที่เหมือนกับทุกวันที่ผ่านมา
วันนี้เราไปดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยยังมีแฟนคลับ
ยังมีประชาชนนำดอกไม้นำช่อดอกไม้มาวางเพื่อแสดงความอาลัยให้กับคุณแตงโมนิดา
ตรงจุดนี้เป็นจุดที่ใกล้ที่สุดสำหรับการเจอร่างของคุณแตงโมนะครับ
แล้วก็จุดที่คาดว่าจะหายไปก็อยู่ย่านแถวนี้
คุณสาวิตรีนี่เป็นแฟนคลับคุณแตงโมนะครับ
บอกว่ามาจากบางบัวทองในพื้นที่นนทบุรีนี่แหละ
นี่นะฮะ นำช่อดอกไม้มาวางแสดงความอาลัยให้กับคุณแตงโมเหมือนกัน
แล้ววันนี้มากรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ด้วย
เธอบอกว่าหลังจากทราบข่าวเรื่องการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ย
ทำบุญให้ทุกวันไม่เคยขาดยอมรับว่าสงสารมาก
แล้วก็ชอบผลงานของคุณตังโมมาตลอด

บอกว่าจะร่วมกันสร้างรูปปั้นให้กับคุณแตงโมนิดา

แต่ยังไม่ชัดเจนว่าจะไปตั้งอยู่ที่สถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะครับ
คือจุดประสงค์เป้าหมายคือเพื่อต้องการให้คุณแตงโมนิดาเนี่ยอยู่ในความทรงจำของเหล่าแฟนคลับตลอดไป

เป็นการแสดงถึงการไว้อาลัยให้กับคุณแตงโม
ส่วนเรื่องทางคดีคือสุดท้ายปลายทางแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ต้องให้ทางเจ้าหน้าที่สรุปสำนวนคดี
ว่าจะออกมาในลักษณะไหนอย่างไร
พี่ชายของคุณตังโมก็ได้มีการโพสต์เอาไว้

ก็บอกว่าถ้าผมยังเชื่อใจและเชื่อมั่นในความยุติธรรม
คงไม่ทำให้ผมผิดหวังใช่ไหมครับคุณตำรวจ
คือตอนนี้ก็ฝากความหวังไว้ที่ตำรวจในการทำหน้าที่นะคะ
พอข้อความนี้โพสต์ออกไปคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะมาก
เช่นคนก็มาบอกว่าขอให้น้องแตงโมได้รับความเป็นธรรม

ความยุติธรรมกับความจริงบางทีก็ขัดใจคนที่รอคอย
ความยุติธรรมเราเชื่อมั่นไม่ได้แต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมแน่นอน
คนก็ไปให้กำลังใจนะคะ แล้วก็คนก็รอคอยความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมครับ
เพราะว่าอยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องทางคดีจะเป็นยังไง
คือนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นี้นะคะ ก็ทางพี่ชายก็พยายามที่จะตามเรื่องทางคดีตลอด
ทางพี่ชายเคยโพสต์ภาพภาพที่คุณแตงโมไปเยี่ยมไปที่บ้านน่ะนะคะ
แล้วก็บอกเลยว่าไม่คิดว่านั่นจะเป็นการกอดกันครั้งสุดท้าย
ภาพนี้ค่ะที่คุณแตงโมไปเยี่ยมนะคะ
และพี่ชายก็จะคอยอยู่เคียงข้างให้กำลังใจคุณแม่
นับตั้งแต่เกิดเรื่องคุณผู้ชมก็สังเกตดูว่าเวลามีข่าวที่คุณแม่ไปไหนอะค่ะ
พี่ชายของคุณตังโมก็จะไปด้วยไปตามเรื่องทางคดีด้วยนะคะ
นี่ที่กอดกันนะฮะ วันนี้วันที่หกแล้วทางคดี ใช่ค่ะ ค่ะ
วันนี้กระแสข่าวเนี่ยออกมาเยอะเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่ง ทางตำรวจเองก็ต้องออกมา ให้สัมภาษณ์ระงับกระแสข่าวกันอยู่เหมือนกัน
อย่างเช่นบอกมีบางคนในกลุ่มห้าคนกลับคำให้การ
มีหลักฐานใหม่อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเดี๋ยวค่อยไล่ดูไปก็แล้วกัน
ใช่ค่ะคือมีกระแสข่าวว่าตำรวจจะมีการแถลง
และการแถลงในครั้งนี้จะทำให้คดีพลิก
เพราะว่ามีหนึ่งในเพื่อนของคุณตังโมที่อยู่บนเรือกลับคำให้การ
แต่ตำรวจบอกว่ายังยังไม่ได้จะมีการแถลงอะไรในวันนี้นะคะ ครับ